ไปดูปฏิบัติการของตำรวจท่องเที่ยวที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้และก็หน่วยงานปกครองเข้าไปตรวจค้นปางช้างและผู้ประกอบการซิปไลน์ที่เชียงใหม่นะครับที่รุกพื้นที่ป่าสงวนและจัดให้มีเครื่องเล่นโดยไม่ได้รับอนุญาตไปติดตามจากรายงานครับ
ตำรวจท่องเที่ยวป่าไม้และหน่วยงานปกครองเข้าตรวจค้นซิปไลน์เชียงใหม่ในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ที่รุกล้ำเขตป่าสงวนและใช้พื้นที่ป่าเพื่อแสวงหาผลประโยชน์รวมหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไร่และอีกทั้งศาลจังหวัดเชียงใหม่ได้มีคำสั่งให้รื้อถอนสิ่งของและบริวารออกจากพื้นที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่พบว่ายังคงใช้
บุกลุกล้ำน้ำและบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ อีกทั้งยังเคยมีคดีฟ้องร้องกรณีบุกรุกแผ้วถางป่า

พบว่ามีการก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาต

ได้นำเอกสารการครอบครองกรรมสิทธิ์ที่ดินมาแสดง
แต่พบว่ามีการซื้อขายมาแล้วหลายทอด

เพราะที่ดินดังกล่าวห้ามซื้อและห้ามขาย

แรกเมื่อกี้ที่เข้าไปอะ นะจับกันตั้งแต่ปี
สักเกือบสามสิบปีแล้วอะสองร้อยกว่าไร่
ก็ยังไม่ออกก็เอาไปขายต่อกัน
อะไรอย่างเงี้ย สองร้อยกว่าไร่ ขายเปลี่ยนมือไปเปลี่ยนมือมา อะไรอย่างเงี้ย
คนที่มาซื้อก็ไม่ได้ตรวจสอบ
เสียเงินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มัน มันไม่ได้เสียเงินฟรีอย่างเดียว
มันมันไปอะไรอะมันเป็นการที่ว่าไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติ

ขณะที่พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวระบุว่า
ผู้ประกอบการเหล่านี้ปรับปรุงเครื่องเล่นบางจุด

ยังมีการบุกรุกป่าสงวน
นะฮะเพราะฉะนั้น กลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ย

เรื่องการใช้จ่ายเงินที่สูงอยู่แล้วนะครับ

จะต้องได้รับการจัดระเบียบอย่างชัดเจนนะครับ

เมื่อตั้งแล้วเนี่ยจะต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับ

ที่เข้าไปบุกลุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับ

เป็นการบูรณาการตรวจค้นตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี

ให้ตรวจสอบเรื่องการบุกรุกผืนป่า

บุกรุกถือครองในพื้นที่ป่าสงวน

ทำกิจการการท่องเที่ยวหลายแห่ง

ซึ่งได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน